คุณผู้ชมคะมีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์นะคะ
ว่าจ้างให้ไปฉายหนังกลางแปลง
สามสุสานสุสานละสิบคืน

คืนนี้เขาฉายอะไรเดี๋ยวลองไปดูหน่อยนะคะ ครับ นี่ค่ะ
ก็คือจะเริ่มตั้งแต่คืน สิบเก้า สิงหาคม จนถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะ
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไปนะคะ
คือตอนแรกได้ไปคุยกับกรรมการมูลนิธิสว่างแสงธรรมสูงเนินนายชนะชัยโคพงพันธ์
ก็บอกว่าสุสานตรงนี้เนี่ยค่ะฝังศพรายญาติเอาไว้พันศพนะคะ
จะมีพิธีล้างป่าช้าทุกทุกสิบห้าปี แล้วก็มีการประกอบพิธีเส้นไหว้เมื่อวานนี้เนี่ย
เพราะว่ามีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ เขามีความเชื่อตามความเชื่อของคนจีนเนี่ยนะ
ว่าถ้าได้ทำบุญกับวิญญาณไร้ญาติในช่วงขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดซึ่งก็ตรงกับเมื่อวานเนี่ยค่ะ
จะถือว่าเป็นวันประตูยมโลกเปิด จะเปิดอยู่สิบวันถ้าทำบุญช่วงเวลาเนี้ยจะได้บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ครับ
เขาก็เลยทำบุญกัน ใช่ค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนเป็นต้นไป
คุณภูริพัฒน์ก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะจุดที่ฉายหนังที่สุสานหงนิทราธรรมสถานนะคะ
ไปถึงตอนหกโมงเย็นก็โพลเพลพอดีใช่ฮะ
เปลี่ยวพอดีก็เขากำลังเตรียมนะคะเจ้าของหนังกลางแปลงเตรียมข่าวของมีอาหารน้ำหวานน้ำดื่มขนม
กระดาษเงินกระดาษทองจุดทูปบอกศพไร้ญาติที่ถูกฝังอยู่ที่สุสานแห่งนี้นะคะ ครับ
โปรแกรมหนังวันนี้ชื่อเรื่องก็คือโคตรระห่ำทะลุรหัสอีกเรื่องก็คือพายุดาบดวนสถานฟ้า
ฉายคืนละสองเรื่อง นะครับ ค่ะ
ก็เขาจะไปเนี่ยสามสิบคืนนะครับสุสานอำเภอสูงเนินเนี่ยสิบคืน
แล้วจะไปตัวเมืองนครราชศรีมาสิบคืนไปสุสานที่ปากช่องสิบคืนนะครับ
ทีแรกคืนนี้ที่ไปเนี่ยโอ้โหคุณภูริพัฒน์บอกทีแรกผมคิดว่าจะไม่ได้ดูซะแล้ว
ฝนตกตั้งแต่บ่ายๆเย็นๆ แต่พอเนี่ยฮะพอเริ่มโพลเพลเอ้าฝนหยุด
ก็ได้ฉายนะฮะไม่มีชาวบ้านมาดูนะฮะ ชาวบ้านก็คงจะแบบไม่ดูดีกว่า
ใช่ อ่าเดี๋ยวฟังเสียงทางเจ้าของสุริยาภาพยนตร์หน่อยนะครับ เจ้าภาพห้าม หนังผี นะครับหนังผีหนังเศร้าห้าม ขอให้เป็นหนัง ในแนว สนุกแล้วก็สู้กัน นะครับหนังบูมันได้เพราะว่าในความเชื่อของเขาก็คือว่าคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเขาก็โศกเศร้าครับ
พออยู่แล้วศพเขาก็ไม่ได้เอากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีญาติมาดูแลอยู่แล้วเราก็เลยเป็นส่วนเล็กที่จะต้องมาดูแลตรงนี้
มันเป็นความเชื่อของเขาว่าเขาจะต้อง ทำอย่างนี้ นะครับ
เขาก็คงจะประสบความสำเร็จผมว่าเขาถึงต้องต้องยอมทำแบบนี้
คืนนี้ก็เริ่มฉายเมื่อตอนทุ่มหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับหนังกลางแปลงนะฮะ
ไม่มีคนดูนะฮะเพราะว่าเขาตั้งใจฉายให้ผีดูพูดตรงอะ
คุณภูริพัฒน์บอกโอ้โหพี่ไม่ต้องถามเลยผมนี่
หาพวกลูกชิ้นปิ้งปลาหมึกย่างไม่ได้เลย ไม่มีมาขายเลย
ฉายให้ศพไร้ญาติ นี่ภูริพัฒน์ดูจบสองเรื่องหรือยังไม่รู้ตอนนี้นะฮะ ค่ะ
เจ้าของหนังกลางแปลงบอกว่าเขาก็รับจ้างฉายหนังตามสุสาน
แบบนี้มาหลายที่นะครับไปไหนก็ภรรยาไปด้วยลูกไปด้วยนะครับ
ฉายหนังเสร็จบางทีก็นอนในสุสานนั่นแหละ
เพราะมันต้องฉายติดต่อกันหลายคืนข้าวของเครื่องใช้ต้องกางทิ้งเอาไว้
ก็มีอะไรแปลกบ้างอย่างเช่นมีกลิ่นบ้างมีเสียงบ้าง
ในรูปแบบต่างนะครับรู้สึกกลัวกลัวบ้างแต่ไม่ได้ลบหลู่
ก็เลยไม่เคยกลัวอะไรมากกว่านี้ไม่เคยมีเรื่องอันตรายเกิดขึ้นด้วย
มีแต่โชคลาภนะครับได้โชคได้ลาบมาก็มาแก้บนทุกครั้งนะครับ
ตลอดเวลาของการฉายหนังคุณบริวัฒน์บอกว่ามันก็แปลกดี
เงียบดีวางเวงดีขนลุกขนพองดีอยู่พอสมควร
ก่อนจะดูก็เลยอันนั้นใครอะ อ๋อเด็กในหนัง หนังค่ะ
ตกใจเมื่อกี้ผม มุมเมื่อกี้พอดีใช่ไหม นี่นี่

แต่ก็เห็นการทำบุญในลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยแหละนะคะ